เรื่องแรกเราไปดูเรื่องความสวยงามของรังนกกันก่อน
พูดถึงรังนกที่มีรูปทรงเก๋เราจะต้องนึกถึงรังนกกระจาบค่ะ
เพราะว่ามีรูปทรงที่สวยงามแปลกตานะคะ

มันคือสิ่งที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติด้วย
ไปดูกันหน่อยค่ะว่ามันมีมากมายขนาดไหน
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมส่องไปที่ต้นไม้ต้นนี้นะคะ
จะได้ยินเสียงและเห็นรังนกกระจาบอยู่เป็นจำนวนมากเลยเห็นไหม อืม
โหถ้าเป็นมะม่วงก็ดกอะลูกดกอะนกกระจาบร้องไงคุณ
ของมันนะคะก็ถือว่าเอามาให้ดูกันสำหรับใครที่อาจจะไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้ ใช่โอ้โหได้เห็นแบบธรรมชาติแบบนี้ก็รู้สึกว่าความอุดมสมบูรณ์มันยังคงแบบอยู่นะคะคุณผู้ชม